เฉลิมชัยวันนี้จะมาพูดเรื่องของการเก็บเงินนักท่องเที่ยว

เออนะครับคนไทยชมฟรีอยู่นะครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มีเสียงสะท้อนออกมาแล้ว
หลังจากที่มีการเก็บเงินคุณว่าเสียงสะท้อนอะไร
ไม่ใช่ว่าเก็บทำไมเก็บแพงจัง
เสียงสะท้อนมาว่าโอ้เก็บน้อยไปนะอาจารย์นะ
เพราะว่าคุณค่าของงานศิลปะอาจารย์นี้
ยิ่งใหญ่กว่าที่ตาได้เห็นกว่าที่ต้องจ่ายเงินอีกนะครับ

ปลุกคุณผู้ชมในช่วงเช้าแบบนี้กันหน่อยครับ

ปัญหาอีกแล้ว โอ้ ยุ่งจริงๆเลย เก็บห้าสิบบาท ก็บ่นกันว่าถูก
เอา อะไรกันนะขนาดเก็บห้าสิบบาทให้หนังสือเล่มหนึ่ง
เอาพี่น้องคนจีนบอกไอ้ยาไม่ไหวถูกเกินไปนะดีใจที่ได้ทำบุญ
ทุกครั้งมาไม่เคยได้ทำบุญ เก็บเงินก็ดีจะได้ทำบุญ แต่เก็บน้อยไป อ้าว จะบ้าตาย
ฝรั่งก็มาบอกโอ้ยูของยูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ของยูสวยงามมากเหลือเกิน
โอ้ยทำไมอยู่ถึงเก็บน้อยเหลือเกิน แล้วอีกหน่อยอยู่จะเอาเงินที่ไหนมาดูแล
อ้าวเห็นไหมขนาดฝรั่งคนจีนเขายังรู้สึกเก็บน้อยไปแต่ผมได้บอกไปแล้วครับว่าห้าสิบก็คือห้าสิบ
แถมหนังสือเล่มหนึ่งเล่มละสามสิบบาทได้ยี่สิบเองนะเขารู้เขาเห็นหนังสือเขารู้ว่าโอ้โห
นะเขาเห็นตั๋วก็รู้ว่ามันแพงทุกอย่างมีต้นทุนมีอะไรแล้วก็เขาทำบุญน้อยเขาอยากทำบุญมากขึ้นเขาบอกให้ผมขึ้นราคา
เป็นร้อยบาทผมไม่เอาไม่เอาผมไม่ขึ้นนะครับก็ฝากบอกเลยนะครับว่า
ฝากบอกแทนผมด้วยนะครับถ้าใครบอกว่าถูกบอกว่าผมไม่เป็นไรผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน นะแค่นี้ผมพอใจแล้วนะครับ
เอามาช่วยนะครับในการจ่ายเงินเดือนคนดูแลนักท่องเที่ยวก็พอแล้วนะครับจ่ายค่าห้องน้ำห้องส้วม
จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ดีใจแล้วครับแค่นี้ก็พอแล้วครับมีพี่น้องชาวไทยซื้อด้วยนะครับ
อยากร่วมทำบุญก็ซื้อก็มีนะครับ เราไม่ไม่เก็บค่าเข้าชมพี่น้องคนไทย
แต่พี่น้องคนไทยยังขอซื้อเลย นะขอซื้อสักเล่มหนึ่งเอาไว้เป็นที่ระลึก
ก็ยินดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะ